เอาล่ะคุณผู้ชมฮะคลิปโผล่อีกแล้วนะฮะ
พระฉันบวบชาวต่างชาติ

เพราะว่ามีประชาชนส่งเรื่องร้องเรียนมานะฮะ
มีคลิปแต่เราก็ต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ทั้งหมดนะครับ
ในคลิปนี้จะเห็นนะฮะลักษณะคล้ายเป็นพระสูงอายุนะฮะ

กำลังนอนอยู่ในห้องกับชาวต่างชาติ
แล้วพระเนี่ยนอนก้ม ไปฉันฉันบวบของชาวต่างชาติ

อกจากนี้ยังมีภาพชายสูงอายุคนเดียวกันนะฮะ

แล้วก็มีเงินสดจำนวน สองพัน บาทอยู่ด้วยนะฮะ
ประชาชนส่งคลิปมาร้องสื่อแล้วก็บอกพิกัด
บอกว่าน่าจะเป็นพระลูกวัดของวัดสำนักขาม

คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวของเราไปที่วัดสำนักขามนะ
ไปพบกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็คือพระสมศักดิ์จันนะ
ท่านเปิดเผยบอกว่าชายสูงอายุในคลิปเป็นพระสงฆ์จริง
ชื่อว่าพระบรรจงจำวัดอยู่ที่นี่จริง
แต่ไม่ใช่ลูกวัดไม่ใช่พระลูกวัดของวัดสำนักขามนะ
เพราะบวชมาจากที่อื่นเป็นพระลูกวัดจากต่างจังหวัดนะครับ
แต่ไม่รู้วัดไหนทราบทราบแต่ว่าไม่ค่อยมีงาน
มีกิจนิมนต์จึงมาขอจำวัดอยู่ที่นี่
เพราะวัดสำนักขามมีกิจนิมนต์บ่อย
แต่ทีนี้ตอนที่มาจำวัดอยู่ที่นี่นานกว่าหนึ่งพันศานะครับ
ก็เปิดรับบริจาคเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองเหมือนกัน
แต่พอท่านเจ้าอาวาสจับได้ให้ออกจากวัดไปที่อื่น
ก็ยังกลับมาวนเวียนมาขอค้างที่วัด
ก่อนจะเดินทางต่อไปที่อื่น
ส่วนไอ้กิจกรรมอะไรต่างที่ไปทำกันกับชาวต่างชาติเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าถือว่าไม่ได้เป็นพระลูกวัดด้วย
ก่อนหน้าจะมีคลิปหลุดออกมาเพิ่งมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้สิบห้าวัน
แล้วก็เดินทางออกจากวัดไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนี้น่าจะไปอาศัยอยู่ที่วัดแถวจังหวัดลบบุรีแล้ว
นี่ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสำนักขามท่านชี้แจงมานะครับ

ก็ไม่ควรให้พระบรรจงบวชต่อไปแล้ว
อยากให้สำนักพุทธหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

วงการพระวงการสงฆ์จะเสื่อมเสียหมด
ก็เนี่ยเห็นไหมพระประหลัดที่ไปทำเนียบ
บุกธรรมเนียบแล้วก็ไปบอกว่าสื่อนำเสนอแต่ข่าวพระเนรแบบนี้เนี่ย
ทำให้ตอนนี้ไม่มีญาติโยมอยากทำบุญกับพระกับเนรแล้ว
ก็มันมีข่าวแบบนี้ทุกวันจริง
และเรื่องแบบนี้ญาติโยมเป็นคนส่งร้องสื่อเองด้วย
แล้วพอไปตรวจสอบเอาเป็นพระจริงด้วยคุณ
พระฉันบวบชาวต่างชาติล่าสุดที่ชนบุรีนี้โอ้พาดหัวแบบนี้

แต่จริงพระท่านดีมีมากมาย
ใช่ค่ะก็ข่าวพระดีที่มีให้นำเสนอเราก็นำเสนอ
แต่เวลามีแบบนี้ก็จะได้ช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรตรวจตาสอดส่อง
แล้วก็ให้ทางสำนักพุทธเข้ามาจัดการดูแล